เป็นเจ้าโจรที่พยายามจะปีนรั้วเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง

ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเขาพลาดท่าแล้วพลาดเบอร์ไหนค่ะ

แขนหักขาหักอะไรหรือเปล่าคุณ
คือดูเขายังรู้สึกตัวอยู่นะคุณผู้ชม
แต่เหมือนแขนขวานะคุณดูนะดูจังหวะแขนขวานะ

คงมึนอยู่นะ
คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาบันทึกภาพไว้ได้แล้วก็มาแชร์ผ่านในเพจดังนะคะ
ในคลิปเนี่ยเห็นว่าผู้ชายคนนี้พยายามปีนขึ้นมา
แต่ว่าร่วงกระแทกพื้นแบบนี้ค่ะ
แล้วนอนอยู่นั้นนะคะนอนอยู่แบบนั้นแบบลุกขึ้นไม่ไหวอะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวลาดพร้าวคุณผู้ชม
รอบแรกเนี่ยเจ้าขโมยได้เข้ามาภายในบ้าน
แล้วขโมยน้องหมาที่บ้านนี้เขาเลี้ยงไว้นะ
ขโมยออกไปละรอบนึงหลังจากนั้นตัดสินใจเข้ามาอีกรอบนึง
อันนี้ที่คุณผู้ชมเห็นคลิปนี้คือรอบสอง
ที่เขาพลาดท่าตกลงมาจากกำแพงบ้าน
เจ้าของโพสต์ก็เล่าไงบอกว่าเอาจริงพี่อยู่บ้านคนเดียว
แล้วตอนนี้ยังจับภาพเอ่อจับจับตัวคนร้ายเนี่ยยังไม่ได้เลยนะคะ

ไม่รู้ไงเดี๋ยวตามความคืบหน้าในเรื่องนี้ด้วยละกันนะคะ
เดี๋ยวนี้แทบทุกบ้านเขามีกล้องวงจรปิดหมดแล้ว

แล้วก็นี่มีคนอยู่เขาแอบถ่ายได้นะครับ